คุณผู้ชมคะเรื่องของร่างทรงจตุคามรามเทวา
ร่างทรงไฮเทคที่เฟซบุ๊กไลฟ์นะคะ
เรายังตามให้ต่อค่ะเพราะว่าเรายังไม่ได้คุยกับร่างทรงเลยไงคะ
ตามมาหลายวันแล้วแล้วก็เมื่อวานเนี่ย
มีพิธีใหญ่พิธีอาบน้ำศักดิ์สิทธิ์ของเขา
คุณพลอยสจีนักข่าวไทยรัฐของเราก็ไปรอตั้งแต่เมื่อวาน
คืออยากจะคุยรอคุยสุดท้ายวันนี้ได้จับเข่าคุยกับร่างทรงนะ

ที่เราตามไปเจาะข่าวไปตามข่าวเรื่องนี้ก็ไม่ใช่แล้วล่ะครับท่านผู้ชมครับ
ไม่ใช่ว่าจะไปนำเสนอเพื่อที่จะ
บางท่านอาจจะติดใจสงสัยเสนอทำไม

แต่เพื่อไปดูว่าเขามีจุดประสงค์อะไร
เขามีการหลอกลวงมีการต้มตุ๋นชาวบ้านที่ไปเชื่อถือศรัทธาอะไรไหม
ก็เลยอยากจะคุยจริงอยากจะถามจริงว่าเออมันยังไง
เพราะว่ามีกลุ่มคนที่เขาไม่เห็นด้วย
แล้วเป็นแบบลักษณะของการต่อต้านการที่ร่างทรงแบบนี้ค่ะ

เราก็เลยอยากจะตามเรื่องนี้ให้
ซึ่งร่างทรงเขาบอกว่าเขาก็ไม่เคยเชื่อเรื่องขององค์เทพเหมือนกันนะคะ

แต่เขาถูกเลือกให้เป็นร่างประทับค่ะ

อยากจะให้คนรุ่นใหม่ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา
ให้อยู่คู่กับประเทศไทยต่อไป
แต่ก็อยากจะใช้เทคโนโลยีให้ทันกับยุคทันกับสมัย
ทีนี้ไปดูคลิปกันอีกสักครั้งหนึ่งดีไหมคะ
ร่างทรงเนี่ยเขามีพิธีกรรมมีพิธีการอะไรยังไงบ้างนะคะ

บุญญาณบารมีของทุกพระองค์นะคะ
ขอน้อมรับทุกพระองค์เลยนะคะ

นี่แหละค่ะแล้วก็จะมีช่วงที่บอกว่าขอกล้องหน่อยแพนกล้องหน่อย
ก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ถูกถามถึงว่าโอ้
รู้เรื่องของการแพนกล้องด้วยอะไรด้วยเหรอ

คุณพลอยสจิฤทธิสินนะคะนักข่าวของเราก็เกาะติดมาตั้งแต่เมื่อวาน
ก็เมื่อวานก็ไปพิธีใหญ่ของเขาอะค่ะ
พิธีอาบน้ำศักดิ์สิทธิ์องค์จตุคามรามเทวา
ก็เนี่ยค่ะพิธีเมื่อวานเขาบอกว่าเหมือน
น้ำมนต์ที่องค์เทพเนี่ยพาร่างสังขารไปแสวงบุญตามที่ต่าง
กว่าสองร้อยแห่งยาวนานกว่าสิบห้าปี
นำมาให้ลูกศิษย์ได้ร่วมพิธีอาบน้ำเป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นี้
ลูกศิษย์ลูกหาไปกันเยอะเลยเมื่อวานนะคะ
เจ้าของร่างทรงหรือว่าร่างสังขารคุณผู้หญิงท่านนี้นะคะ
ชื่อว่านางสาวสุริยเทพพระมหาสุริยะ
ชื่อนามสกุลเขา ใช่ค่ะนางสาวสุริยเทพนามสกุลพระมหาสุริยะนะคะ ชื่อนามสกุลจริงนะปัจจุบันนี้เลย
ก็เปิดใจกับทีมข่าวของเราบอกว่าเปิดใจของเราเนี่ย
ที่เดียวที่แรกคุยกับไทยรัฐทีวีที่เดียวที่แรกเลย

เพราะจริงแล้วตัวเองก็เป็นนักธุรกิจหัวสมัยใหม่ไฟแรงนะคะ
ไม่รู้จักด้วยว่าเทพองค์ไหนชื่ออะไรยังไง
รู้แค่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ตามหลักพระพุทธศาสนา
แต่อยู่ดีเนี่ยองค์ท่านมาประทับ
อาจารย์ก็ทักว่าองค์ท่านมาอยู่กับเรานะ
ตอนที่องค์ท่านมาประทับอาการก็คือจะปวดหัว

เธอบอกว่าเธอหาสาเหตุไม่ได้

อะไรที่ไม่เคยกินก็กินเฉยเลย

แล้วก็การที่จะรับองค์ท่านให้มาประทับร่างเนี่ย

พอมาประทับเนี่ยก็ทำให้เรียนรู้ชีวิตประจำวันของคนไปด้วย

มนุษย์ทำอะไรองค์เทพท่านก็เรียนรู้ไปด้วย
เนี่ยค่ะลองฟังเสียงดูนะคะนางสาวสุริยเทพค่ะ
แล้วท่านมาอยู่เนี่ยบางครั้งอาหารที่เราไม่เคยทาน
ก็ต้องทานแล้วถามว่าเราตัวเราชอบทานอะไร
มันไม่ใช่อาหารที่เราจะต้องรับเลยนะ

เช้าเที่ยงเย็นอย่างนี้แล้วมนุษย์ที่ไหนจะไปทานได้
แล้วอย่างบางองค์มาประทับทานเบียร์นะคะสามหลังน้อง
น้องที่เคยทานกันมาเนี่ยเมากิ้งกันหมดเนี่ย
องค์พ่อแฝงอยู่ไม่มีเมานะคะ
คือท่านบอกว่าไม่อยากให้มาท้าพิสูจน์รบหลู่บารมีของพระองค์
ให้ดูในใช้เวลานะคะต้องใช้เวลา
ดูว่าท่านมาเพื่อพัฒนาประเทศเราจุดนี้ดีกว่า
อยากให้สาธุชนทุกท่านมองในเรื่องผลประโยชน์ต่อประเทศชาติ
อย่ามามองว่าร่างทรงมาหาผลประโยชน์
ดิฉันประกาศชัดเจนท่านตรวจสอบเราได้ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่วัดใจกันมาโดยตลอดแม้กระทั่งการเคี้ยวหมาก
ท่านเห็นเรายังยึดติดความสวยยังยึดติดสังขาร
ท่านลงมาประทับบอกเลยจะเคี้ยวหมาก
เราก็อ๋อได้พ่อจะเคี้ยวใช่ไหมได้ค่ะ
หนูจัดให้เลยค่ะพานใหญ่อย่างนี้ขันโตกใหญ่เลย
สองสามพันเอาพ่อเคี้ยวให้ต้นคางเมื่อยแล้วกัน
น้ำมงน้ำหมากกระจายเคี้ยวอยู่วันเดียวค่ะท่าน
ท่านก็ลงมาผ่าน ตัดว่าผ่านอีกแล้ว
คือการทดสอบร่างเนี่ยไม่ใช่ดิฉันจะมาไลฟ์สด
แล้วก็มายิ้มแล้วก็เรียกกระแสนะคะคุณรู้ไหม

ซุ่มเสียงปกติเวลาที่เป็น ปกติ
ตอนที่ยังไม่มีองค์เทพมาประทับร่าง
ครับผมก็ถามคุณพลอยสจิฤทธิสินผู้สื่อข่าวของเรานะ
ว่าเออทำไมทำไมเขาถึงให้สัมภาษณ์ปกติแบบตามกันยากมากไม่ให้สัมภาษณ์อะไรเลย
คุณพลอยสจีบอกว่าเนี่ยนางสาวสุริยเทพเขาก็บอกว่า
ก็เพราะว่าอาจจะมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่สื่อถึงกันได้
ก็เลยให้สัมภาษณ์กับคุณพลอยสจีนะฮะ
นางสาวสุริยเทพยังบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อน
อยากให้มองว่าการที่องค์เทพลงมาประทับนั้น
ก็เพื่อพัฒนาและธรรมนุบำรุงศาสนาให้รุ่งเรือง
ทำให้สังคมที่ปัจจุบันเสื่อมโทรมมีความสดใสขึ้น
อย่ามองว่าเขาเป็นร่างทรงมาหาผลประโยชน์
เพราะประกาศชัดเจนอยู่แล้วว่าไม่ต้องการผลประโยชน์อะไรทั้งสิ้น

การจะมาเป็นร่างสังขารขององค์จตุคามรามเทวาได้
ต้องผ่านการทดสอบมาทุกอย่าง
ต้องปฏิบัติธรรมต้องรักษาศิลป์มากว่าเก้าปี
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีใครจะเป็นก็เป็นได้ง่าย
ส่วนการที่องค์ท่านตอนที่เข้าทรง
แล้วองค์ท่านท้าให้แบบอ้าวแน่จริงมาทำหน้าตาเรียนแบบทำแบบนี้ได้ไหมล่ะ
นางสาวสุริยเทพบอกว่าเป็นกุศโลบายขององค์เทพ
ที่ต้องการให้มนุษย์รู้จักท่านมากขึ้นเพื่อเหตุผลบางอย่าง
ซึ่งเราเป็นคนธรรมดาแน่นอนว่าเรารู้ไม่ทันองค์เทพท่านหรอก ค่ะ
นี่เขาว่าอย่างนี้นะครับแล้วการที่ถูกต่อว่านะฮะ
เทพท่านก็ไม่โกรธลูกหลานแต่กลับขอบคุณที่ทำให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น
จะได้สามารถเผยแพร่บารมีได้กว้างไกลมากขึ้น
เนื่องจากภารกิจของท่านก็คือต้องการทำนุบำรุงศาสนาสร้างบารมี
จะได้เผยแพร่ออกไปปลูกจิตสำนึกให้กับคนรุ่นใหม่

พระพุทธศาสนามากขึ้น
เราเริ่มโดนแฝงโดยที่เราไม่รู้แล้วว่าท่านมาจับ
แล้วเรียนรู้กับเราเรียนรู้ยังไงคะ
อันนี้เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ถึงลุกขึ้นมาถ่ายทอดให้สาธุชน
ทั้งหลายที่ท่านเนี่ยไม่เคยสัมผัสเหมือนที่เรา

เพราะต่อไปการข้างหน้าพ่อลงคนก็ต้องมาถามเราอยู่ดี

นี่ท่านยังไม่ได้ออกสำเนียงให้ท่านเห็นเลยนะ
ของจริงนี่ยังหมายความว่าลงแบบประเภทพูด
ออกทองแดงนี่ท่านยังไม่ได้ออกมาให้เห็นนะ

ค่อยให้สาธุชนได้ชมบารมีเนี่ย
ท่านเป็นบุญกุศลแล้วนะ
ที่พวกท่านเนี่ยยุคนี้สมัยนี้มาลงเราเนี่ย
เราก็ยังตอนแรกเราก็งงกับคุณพ่อ
ทำไมองค์เทพมันลงจะเป็นไปได้เหรอ

พ่อเขาก็ สงสัยเพราะพ่อนี้เขาไม่ชอบเรื่องนี้อยู่แล้ว
เพราะที่บ้านเราแอนตี้เทพเอาพูดตรง
เราเหมือนกับกลุ่มนั้นที่เขาแอนตี้

ไม่เชื่อค่ะเพราะมันไม่น่าจะเกิดขึ้นกับมนุษย์

เราไม่เคยไปบ้านใครที่ประทับทรงเลยนะ
คือเราไม่ชอบหมายความว่าเราศรัทธาแต่พระพุทธเนี่ย
พ่อก็สอนเรามาตั้งแต่เด็กให้สวดมนต์

เราเชื่อในสายพระพุทธเจ้า
ตอนที่มาลงได้ไม่นานเราก็เลยจุดทูปบอกองค์พระพุทธ
ว่าองค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คะ
หากยานใดก็ตามที่มาประทับกายลูก
แล้วไม่ได้เดินตามรอยพระพุทธเจ้าลูกไม่ขอรับ
ขอให้พระพุทธเจ้าเนี่ยจงปัดเป่าสิ่งที่ไม่ใช่ออกไป
ใครที่บอกว่ามีองค์แล้วมาแทงมาฟันเข้านะคะ

มนุษย์นี่คือกายหยาบท่านอย่ามาแทงเราเลยมันเข้าค่ะ
ถามว่าองค์ไม่ช่วยเหรอองค์เขาก็คงจะช่วยเหมือนกัน
แต่คนช่วยไม่ทันนะนะถ้าเอาปืนมายิงนี่ก็ตายแล้วท่าน
ขอให้เราได้มีบุญบารมีได้สร้างอะไรดีบนโลกนี้ดีกว่า
ถ้าแน่จริงไปเรียกมนุษย์ต่างดาวมาหน่อย
คือมันมันไม่ใช่แล้วค่ะท่านเข้าใจแล้วใช่ไหม
ด่าคำหยาบพ่อไม่โกรธนะคะ
ท่านบอกลูกท่านจะได้แสดงอะไรที่ออกมา
ในการสื่อสารว่าโลกมนุษย์ตอนนี้มันเป็นอย่างไร
อย่างเราไลฟ์สดไปเนี่ยมีคนน้อยมากที่ด่าเรานะคะ
มีช่วงหลังที่กระแสออกมาตอนที่ท่านลงป่วนให้ให้กลุ่มวัยรุ่น
เพราะเราเข้าไปดูท่านมีสติปัญญาท่านเข้าไปดูนะคะ
คนที่มาด่าเราแรงหนักเนี่ยเป็นกลุ่มคนวัยรุ่นเลยนะคะ
เพราะดิฉันกับองค์พ่อจตุคามเวลาโฆษณาเพจเขาจะให้ระบุเรื่องอายุ
ดิฉันให้พ่อจตุคามระบุไปอายุไม่ถึงยี่สิบห้า
ฉะนั้นกลุ่มยี่สิบห้าปีเนี่ยมาด่าฉันเละเลยนะเพราะพวกนี้เขาไม่เข้าวัดค่ะ
บอกว่าเป็นกุศโลบายของ องค์พ่อจตุคามรามเทวา
แกล้งป่วนวัยรุ่นที่ใช้เฟซบุ๊กเพื่อจะได้ดึงเข้ามาเป็นกุศโลบาย
แล้วจะได้เผยแพร่ธรรมนุบำรุงพระพุทธศาสนาอะไรอย่างนี้
แล้วก็บอกอย่ามาท้าทายฟันไม่เข้ายิงไม่ออกอะไรอย่างนี้
ร่างกายมนุษย์ก็เป็นมนุษย์นะอย่าไปแทงไปฟันเขานะ
คือส่วนตัวผมเนี่ยนะคุณเขียนมาสอนเอาเรียนตรง
เหมือนกับทุกท่านนะฮะท่านจะแลกเปลี่ยนกันก็ได้นะครับ
คือตัวผมเนี่ยเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง
คือเชื่อเนี่ยเชื่อว่ามีองค์มีเทพมีสิ่งศักดิ์สิทธิ
อันนี้ผมเชื่อแต่อันนี้ด้วยความเคารพนะฮะ
แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะถ้าจะถึงขั้นที่ว่า
อันนี้มันก็ทำให้เรารู้สึกตะหิดตะหิดในใจอยู่เหมือนกันนะ
ก็ใช่ไงอย่างที่บอกว่าจากกรณีที่เรานำเสนอข่าวนี้
มันก็มีทั้งมุมที่เขาตำหนิวิจารณ์ต่อว่าผ่านโลกโซเชียลเยอะมาก
แต่ตอนนักข่าวเราไปทำข่าวเนี่ยที่สำนักร่างทรงที่เนี่ย
ลูกศิษย์ลูกหาเขาไม่น้อยเลยคุณภาคภูมิคือคนที่เขาเชื่อมาก
แล้วเขาศรัทธาเขาไปตลอดเยอะนะ
คือมันก็มีสองมุมก็ทุกครั้งที่เรานำเสนอข่าวในลักษณะแบบนี้
ก็ต้องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ของเขาเองเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ไปหลอกลวงหวังผลประโยชน์จากใครกันนะครับ
ทีนี้เรามาดูในเรื่องของหลักพระพุทธศาสนาหน่อยกันแล้วกัน
ว่าจริงแล้วเรื่องของร่างทรงแบบนี้
โดยเฉพาะร่างทรงที่สนใจเฟซบุ๊ก
สนใจพฤติกรรมของคนรุ่นใหม่ในการใช้สื่อออนไลน์แบบนี้

ทีมข่าวไทยรัฐทีวี เราไป ขอความคิดเห็นจาก
พระพยอมกัลยาโนเจ้าวาดวัดสวนแก้วที่จังหวัดนนทบุรีนะฮะ
หลวงพ่อพระยอมท่านก็ได้บอกกับเรานะครับ
ทรงเจ้าของสำนักทรงแห่งนี้
ที่ระบุว่าเป็นร่างสังขารเป็นร่างทรงขององค์จตุคามรามเทวา
พระพยอมท่านได้ดูคลิปการเข้าทรง

พอท่านดูเสร็จท่านหัวเราะออกมาเลยนะ
แล้วก็บอกว่าองค์จตุคามรามเทพนี่แหมหายไปนาน
กลับมาครั้งนี้ไปชุบตัวมาแบบไฮเทคมาก
แม้ประเทศไทยจะมีเทคโนโลยีที่ทันสมัย
แต่ความเชื่อของคนพระพยอมบอกว่ายังคงล้าสมัย
เพราะศาสนานั้นสอนเรื่องการดับทุกข์
และพระพุทธเจ้าไม่เคยมีคำสอนเรื่องร่างทรง
แต่หากร่างทรงสามารถทำนายหรือว่ามีอิทธิฤทธิ์จริง
อยากจะให้ไปทำนายเรื่องสามจังหวัดชายแดนทางภาคใต้

ตำรวจจะได้ไปป้องกันสร้างประโยชน์ได้มากกว่า
ฟังเสียงของหลวงพ่อพยอมนะครับ เป็นเทพองค์แรกของโลก ถ้าเป็นจตุคามรามเทพ ที่หายไปพักหนึ่งกลับมาคราวนี้เป็นวิทยาศาสตร์เป็นเทคโนโลยี ขึ้นมาก เรียกว่าไปชุบตัวมาใหม่มั้ง หรือว่า ไปเกิดมโนอะไรขึ้นมา
แบบชนิดที่ ดูแล้วก็ คงมีสองอย่าง
เชื่อกับขำน่าเชื่อกับน่าขำ
จะมีสองอย่างแต่อาตมาขออยู่ฝ่ายหน้าขำทั้ง
ทั้งที่เทคโนโลยีวิทยาศาสตร์มันเจริญ

ยังมีครอบงำจิตใจมนุษย์
โดยเฉพาะคนไทย อีกจำนวนมาก
และก็ไม่มีสาระในการดับทุกข์เรื่องของเรื่อง
ถ้าเป็นเรื่องของศาสนาเนี่ย ก็ต้องพูดเรื่องอะไรที่จะดับทุกข์ได้
แต่มาว่าสาระประโยชน์น้อยมาก พยายามทำเรื่องที่เป็นประโยชน์กันดีกว่า
ถ้าจะร่างทรงก็ดูที่ว่า ทางใต้ใครไปวางระเบิดตรงไหน
ช่วยดูหน่อย แล้วก็จะได้ตำรวจจะได้ไปช่วยเหลือป้องกัน
มันยกระดับซะหน่อยความเชื่อ ให้อยู่บนเหตุผลเยอะๆ
แต่ถ้าเชื่อเลื่อนลอยเลื่อนเปื้อนไปเรื่อยๆก็แน่นอน
คนอย่างนี้ก็จะเกิดขึ้นเยอะ แล้วก็เกิดขึ้นพักหนึ่ง
จงมีคนฮือฮาและสักพักหนึ่งก็ค่อยๆเงียบหายไป
นั่นที่อ้างว่าเป็นทรงร่างทรงจตุคามเนี่ย ก็จตุคามมันก็หายไปพักนึงแล้ว
และนี่จะมาผุดมาเกิดใหม่อะไรกันอีก
จะมา ปลุกผีล้ม ฟั่มผีลุก อะไรกันอีก
ท่านมีหน้าที่รักษาพระธาตุ มีรักษาหน้าที่รักษาบ้านรักษาเมือง
ก็ปล่อยให้ท่านทำหน้าที่ของท่านไป
ไปเรียกกันมาเนี่ยเข้าร่างนู้นเข้าร่างนี้
ถ้าเกิดมีวันหนึ่งยี่สิบร่างยี่สิบที่ทำไง
ท่านไม่กลายเป็นพวกสัมภเวสีล่อนไปล่อนมา
อย่าไปดึงฟ้าต่ำ อย่าไปทำเทพ
ให้ลดระดับลงมาเลยถ้าเชื่อนะเชื่อได้
แต่ต้องใคร่ครวญเหตุผลให้มันชัดเจน
อย่าไปเจอคำนี้แล้ว ถูกล็อกเลย

ถึงเชื่อก็ต้องศึกษาเรียนรู้ให้ชัดเจน
ไอ้คำว่าเก็บเงินเก็บทองเนี่ยเดี๋ยวนี้มันมีเทคนิค
ตอนแรกก็ไม่เก็บ ไม่ต้องเก็บก็ได้
เพราะศรัทธาเดี๋ยวคนก็ให้เอง
บางทีก็ให้ซะเยอะเกินเหตุด้วยซ้ำไป

ต้องเชื่อบนหลักของเหตุและผล
หลวงพ่อพยอมก็บอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนี่ย
อันนี้คำพูดนี้เราอย่าไปติดล็อกตัวเองตรงนี้มากนัก
คือเราเชื่อแต่เราก็ศึกษาได้ไป ตรวจสอบได้ว่าเราควรจะเชื่อหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย อืม ใช่ค่ะนั่นน่ะสิทีนี้เนี่ย
เขาก็วิเคราะห์เรื่องนี้ช่วยวิเคราะห์กับนักข่าวของเรานะคะนักข่าวเราไป
เรื่องลักษณะแบบนี้โดยเฉพาะเรื่องของร่างทรงโดยเฉพาะเป็นร่างทรงแล้วก็มาเฟซ
เป็นการตั้งใจหลอกหลอกให้งมงาย เนี่ยค่ะ ครับ
สถานที่อุปกรณ์คนถ่ายเป็นลักษณะที่จงใจที่เป็นเหมือนการแสดง
แสดงให้เป็นลักษณะเหมือนองค์เทพ
ส่วนตัวคนที่บอกว่าเป็นร่างทรงเนี่ยเขารู้ตัวตลอดเวลา
ไม่ได้มีองค์เทพมาประทับร่างแล้วเขาไม่รู้ตัวเลย
เหมือนคนตอบโต้กันเหมือนเขารู้ตัวอยู่ตลอดนะคะ
ร่างทรงเนี่ยมันจะมีเท่าที่ศึกษาจะมีอยู่สองประเภทนะครับ
ก็คือหนึ่งคือมีอาการทางจิต
แล้วก็สองก็คือ เอ่อตั้งใจหลอก

สำหรับผมเนี่ยมันก็คือพฤติกรรมคือหลอกลวงนะครับ

แต่ว่าที่เห็นเนี่ยก็คือผมเชื่อว่าตั้งใจหลอก
เพราะมันมีทีมงานมีการจัดท็อปจัดเครื่ององค์
ไม่ว่าจะเป็นที่นั่งมีการจัดเตรียมอุปกรณ์ต่าง
อะไรเงี้ยมันมันคือจงใจอะครับ คือจงใจที่จะแสดงออกมา
โดยเรียกองค์เทพเข้ามามีการโต้ตอบกับกับผู้คนดูด้วย
แล้วก็รู้ตัวรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ทำท่าประทับองค์
แล้วก็ จำใครไม่ได้มีการเรียกคนนู้นคนนี้
มีการโต้ตอบคนที่ไม่เชื่ออะไรอย่างเงี้ยฮะคือผมว่าอันนี้เขารู้ตัวเองนะฮะ
ผมไม่เชื่อไม่เชื่อ ผมว่าอันเนี้ยมันคือการแสดงขึ้นมาอืม
เออเพราะเขามีเตรียมชุดอะที่เท่าที่ดูมันมีการจัดเตรียมตำหนัก
แล้วก็การตั้งกล้องรอแล้วก็มีการโต้ตอบทางเฟซบุ๊ก
แล้วก็ทำท่าทำทางทำเป็นคนแก่ใช่ไหมนั่งยกขาขึ้น
มันไม่มีการจ่ายเงินแต่มันมีทางอ้อมครับ
คือทางเพจเนี่ยทำเรื่องนี้มาเยอะ ก็คือจะเห็นว่าคือค่าพิธี
กันหมดแต่มันจะมีถ้าคุณเข้ามาแล้วคุณรู้สึกอย่างนี้
คุณต้องเปิดองค์หรือรับองค์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่ง เรียกว่าเป็นวิธีเลี่ยงหรือเอาวัตถุไปบูชาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช้ความเชื่อนะมาขู่แบบว่าต้องทำพิธีนั่นพิธีนี่ครับจนสุดท้ายก็เสียเงินนะฮะแล้วแล้วก็
มันก็ส่งผลให้ให้ให้คนที่เชื่อเนี่ยแบบว่าเสียเสียโอกาสต่างๆโดยการที่เอาเงินเนี่ยไปไปบูชาของพวกนี้ฮะ
การที่ไลฟ์สดแบบนี้มันเข้าข่าย หลอกลวงหรือเปล่าเข้าข่ายพรบคอมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ทางกฎหมายเนี่ยก็อยากจะให้เข้ามาดูหน่อยว่าการที่ไลฟ์สดแบบนี้มันเข้าข่ายแบบ เอ่อเข้าข่ายพรบคอมหรือเปล่าแล้วจะมีหน่วยงานอะไรเข้ามาดูแลตรงนี้เพราะว่าคนที่ อืมที่เป็นผู้เสียหายเองเนี่ยก็ก็ มันมันมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกวันทุกวันแต่ว่าไม่มีกฎหมายที่ที่มาดูแลเรื่องนี้ฮะ
กรมการศาสนาดูแลได้ไหมว่ามันเข้าข่ายอ้างศาสนาแบบอื่นหรือเปล่าหรือว่า มันเข้าข่ายหลอกลวงหรือมัน เข้าข่ายอะไรเข้าข่ายพรบคอมหรือเปล่าหรือว่าคนนี้เขาเป็นผู้ป่วยอะไรเงี้ยมันก็ ดูนะฮะ
ครับแต่ตอนนี้มันมีการจัดเตรียมอะผมว่าอันนี้ไม่น่าจะป่วยครับก็คือตั้งใจที่จะทำขึ้นมา อืม เนี่ยค่ะน่า สนใจว่าอย่างเงี้ยจะสามารถเอาผิดตามกฎหมายได้ไหม จะพิสูจน์ยังไงว่าหลอกลวงหรือไม่หลอกลวงเข้าข่ายเรื่องของพรบคอมไหมเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จทางคอมพิวเตอร์อะไรแบบเนี้ย อา ครับอืมคือถ้าเรื่องการเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จตามพรบคอมเนี่ยอันนี้เจ้าหน้าที่สามารถดูได้ สามารถตรวจสอบได้วิเคราะห์ได้ว่ามันผิดไม่ผิดอะไรยังไงแต่เรื่องการหลอกลวง อืม ค่ะ
มันต้องมีคนเสียหายไง ในเมื่อคนที่ไปเขายังไม่มีใครไปแจ้งว่าเขาถูกหลอกลวงถูก อะไรอย่างพวกนี้มันก็ต้องดูว่ามันจะมีคนที่เขาเสียหายหรือเปล่าไงใช่ไหม อืมก็มีแต่คนที่เขาเต็มใจบริจาคเต็มใจทำบุญเขาก็ถือว่าเขาไม่ได้เสียหายใช่ไหมเพราะเขาเต็มใจจะให้เงิน อืม ค่ะ ก็น่าสนใจค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ครับ อ่าก็ก็เขาบอกว่าเขาไม่ได้ถูกหลอกลวงอะ ใช่ไหม เออ ครับ อ่าเราก็ตรวจสอบให้รอบด้านนะฮะ ท่านก็ลองคิดแล้วก็วิเคราะห์ดูนะครับ